อันนี้คุณผู้ชมภาพที่เขาแถลงข่าวเนี่ยเป็นช่วง
เรียกได้ว่าทั่วฟ้าเมืองไทยคิดว่างานประกาศรางวัลดาราเนี่ย
ไป ค่อนวงการเลย ไปดูดีกว่าว่าแต่ละคนแซ่บกันขนาดไหนค่ะ เรื่องปาร์ตี้นี่ต้องบอก
ก็ถือว่าเป็นคู่รักขวัญใจเพื่อนร่วมวงการบันเทิงนะ
เพราะว่าแต่ละคนงานฉลองวิวาของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เนี่ย
เพื่อนเนี่ยเคลียร์คิวงานกันหมดเลยนะคะ
ทั้งผู้จัดละครผู้จัดการดาราดารานักร้องโอ้โห
มาแสดงความยินดีกันเพียบค่ะ
เขาบอกว่ามีการแชะแอนแชร์ค่ำคืนแห่งความสุขของทั้งคู่กันอย่างล้นหลาม
ผ่านทางอินสตราแกรมนะคะก็ติดแฮสแท็ก
ก็เริ่มตั้งแต่พิธีกรชื่อดังคุณวูดดี้
รับหน้าที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวตั้งแต่พิธียกน้ำชาตามประเพณีจีนในช่วงเช้าเลย
ส่วนฝั่งกวนผู้จัดละครนะคะนี่คุณตู่ปิยวดีก็ควงหวานใจนักแสดงนะคะคุณมาวิน
หรือว่าคุณมาวินค่ะแล้วก็คุณแอนทองประสม
กับแก๊งนักแสดงที่เคยร่วมงานกันในละครเรื่องแอบรักแอบรักออนไลน์
ซึ่งคุณแอนเนี่ยมาในชุดสวยหวานปนสง่าเหมือนนัดกันมากับซีริต้าเลย
ชุดเหมือนกันนะคะแบรนด์เดียวกันแต่ว่าของคุณแอนแขนยาวซีริต้าแขนสั้นก็สวยกันคนละแบบนะคะก็บอกว่าแฟนคลับจะรักใครเชียร์ใคร กินกันไม่ลงคู่นี้สวยทั้งคู่นะคะก็ชูป้ายไฟกันได้ตามสบายนะจ๊ะ
แมนนะก็มาไม่รู้เขาไปสนิทกันตอนไหนเหมือนกันอะอันนี้ดิฉันไม่รู้ดิฉันถามนะนอกจากนั้นก็ยังมีเบลล่ารานีพรีมรณิดามิวนิษฐาสนยุคชรจินดาโชติขนมจีนกุลมาศลีเดียสรันรัตน์และอีกมากมายค่ะถ้าอ่านหมดนี่โหเยอะจริงๆนะ
รวมไปถึงนักแสดงสาวที่หนุ่มบี้เจ้าบ่าวเพิ่งเคลียร์ข่าวว่าทำสาวกุ๊บกิ๊บหึง
อย่างสาวแตงโมพัทรธิดาก็มาเหมือนกัน มามา อ๋อแตงโมก็ไปเหรอ
มาหมดแหละมาเขาก็ไม่มีอะไรไงให้มาก็ไม่มีอะไรกอไผ่
ไม่ต้องกังวลใจอะไรกันนะคะแต่ว่าทีเด็ดของงานแต่งคู่รักคู่นี้
เขาบอกว่ายกให้กับวินาทีที่เจ้าสาวโยนช่อดอกไม้
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปโฟกัสกันดูซิว่าดาราสาวคนไหนมือยาวคว้าได้ค่ะ

คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าใครได้ไปนะคะมีการแย่งชิงกันอยู่เล็กน้อย
และคนที่ได้นั่นก็คือ สาวแตงโมภัทรธิดา

ส่งต่อไง ก็แต่งอาจจะมีแต่งใหม่ไง เขาก็แต่งแล้ว อีกอ๋อ

ให้ได้ยินชัดกันไปเลยตอนรับช่อดอกไม้บอกว่าแต่งแล้วแต่งอีก
จริงหรือเปล่า แต่ก็ช่างเป็นประเด็นนะช่อดอกไม้ก็โอ้โหแต่แต่แต่แต่วินาทีนี้เนี่ยชนกัน จริง
ใจกับชีจริงเขาบอกว่าตอนเธอพูดบอกว่าแต่งอีกแต่งอีกเนี่ย
เสียงฮากันในงานเนี่ยดังลั่นเลยทีเดียวนะเขาบอกว่าก็คึกคลื้นมากเลยสำหรับงาน
ค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ว่าหากย้อนกลับไปนะสถานที่จัดงานแต่งของกุ๊บกิ๊บ
แล้วก็บี้ในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ประจวบเหมาะกันเลยบอกว่าเป็นที่เดียวที่เดิม
กับสาวแตงโมครั้งที่เธอนั้นเคยแต่งงานไปกับคุณโตโน่เมื่อปลายปีห้าหกนั่นเอง
ไม่รู้ว่าครั้งหน้าถ้าสาวแตงโมรับช่อดอกไม้แล้วได้แต่งงานเนี่ยจะมาที่นี้อีกหรือเปล่านะคะ
น้องเชอรี่เคยรับช่อดอกไม้ได้ไหม แล้วได้แต่งหรือยัง เคยได้
ดูที่เฉยแล้วก็กลับบ้าน ว่ากันอีกทีเนาะ